ความคืบหน้าคดีนี้นะคะที่ไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่ายัดกระสอบฝังดินเอาไว้
ว่าถูกฆ่าเป็นเดือนแล้วนะคะพอพบศพจากการตรวจสอบผู้ชายคนนี้ที่ถูกฆ่าเนี่ย
คนที่ก่อเหตุคือพ่อแท้แล้วพ่อแท้ที่ก่อเหตุก็เพราะว่าพ่อไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับภรรยาของลูกชาย
แล้วมีคนในพื้นที่ที่เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาก็เป็นพยานให้ข้อมูลกับตำรวจ
เขาบอกว่าตัวพ่อที่ก่อเหตุฆ่าลูกชายเนี่ยนะเห็นภรรยาลูกให้นมลูกแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
แล้วไปขอมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาลูกชายอืมก็รวบตัวพ่อได้แล้วนะคะ
ตัวพ่อก็รับสารภาพว่าฆ่าลูกชายจริงแต่พ่ออ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
พ่ออ้างว่าลูกชายเพิ่งรู้ว่าพ่อไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาตัวเอง
แล้วก็ไปถามพ่อว่าพ่อมายุ่งกับเมียผมเหรอจะทำร้ายพ่อพ่อก็เลยสวนกลับ
กลายเป็นว่าลูกชายตายครับวันนี้พาไปทำแผนค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายชันชัยปลอดแก่นทองอายุยี่สิบเอ็ดปี
ถูกฆ่ายัดกระสอบฝังดินบนเนินเขาป่าสวนยางนะคะที่จังหวัดสงขลา
อย่างที่บอกคนก่อเหตุคือพ่อแท้ๆชื่อว่านายอรุณปลอดแก่นทองอายุสี่สิบเอ็ดปี
วันนี้ตำรวจนำตัวนายอรุณไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
หลังจากที่ชี้จุดไปแล้วเมื่อวาน
จุดนี้อยู่ห่างจากบ้านเช่าของผู้เสียชีวิต
และคนก่อเหตุประมาณ หนึ่งกิโลกว่าค่ะ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ
การทำแผนก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าทะเลาะกับลูกชาย

นายอรุณแย่งมีดมาได้
ฟันไปที่คอของลูกชายจนลูกชายล้มลง
แล้วปาดคอซ้ำจนลูกสิ้นใจ
แล้วเอาศพยัดใส่กระสอบป่าน

ว่าเอามีดฟันไปแบบนี้ที่คอ

เป็นจุดที่ใช้จอบขุดฝังร่างลูกชาย
ซึ่งจุดที่ฝังห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบเมตรนะคะ

ระหว่างทำแผนนายอรุณ
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่าง
เพื่อค้นหามีดที่ใช้ก่อเหตุ
ตามคำให้การของนายอรุณ

หลักฐานที่เจอในจุดเกิดเหตุตอนนี้
มีแค่จอบที่ใช้ขุดหลุมฝัง

แล้วก็เจอรองเท้าบูธของผู้ตาย

ส่วนหลักฐานที่เจอในกระสอบป่านตอนที่พบศพ
ที่ทำให้ภรรยาของนายชาญชัยมั่นใจว่านี่คือศพของสามี

แช็คยาดมนาฬิกาข้อมือ
สร้อยคอบุหรี่และริสแบนนะคะ

สองพ่อลูกกรีดยางกันแล้วก็ทะเลาะกัน
เพราะว่าลูกชายสงสัยว่าพ่อไปมีอะไรกับภรรยาของตัวเอง
แล้วก็ถามพ่อว่าพ่อมีอะไรกับเมียผมใช่ไหม
ผู้ก่อเหตุก็หยิบแกลลอนน้ำยาง
ซึ่งก็วางอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะคะจะฟาด
แล้วลูกชายก็หยิบมีดพระขึ้นมาแย่งมีดกัน
แย่งมีดมาได้ก็เลยฆ่าลูกชายค่ะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะคะ
แบบนี้ค่ะพอฆ่าลูกชายเสร็จ
ก็เอาศพยัดใส่กระสอบป่าน
แล้วก็ทิ้งร่างลูกชายเอาไว้
ขี่รถจักรยานยนต์กลับห้องพัก
พอกลับไปถึงเนี่ยนะคุณผู้ชม
ลูกสะพ้ายก็ถามนะคะ ว่าสามีหนูหายไปไหน
ตัวพ่อบอกว่าอ๋อทะเลาะกันแล้วมันหนีไปแล้ว

พอรุ่งเช้าตัวพ่อเนี่ย
ก็ขี่รถจักรยานยนต์อุ้มศพลูกชายฝังดิน
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปยี่สิบเมตรนะคะ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าจริงแล้วกว่าคนจะมาพบศพ

ฆ่าลูกเอาศพยัดกระสอบทิ้งไว้เนี่ยตั้งแต่สามสิบเมษายนนะคะ

รุ่งเช้าก็คือหนึ่งพฤษภาคมถึงจะฝังกลบลูกชายเอาไว้
ในพื้นที่ช่วงสามสี่วันที่ผ่านมาฝนตกค่ะ
ดินซุดหน้าดินถูกชะล้าง
ชาวบ้านที่เดินหาของป่าเดินผ่านตรงนั้นเห็นว่าเอ๊ะมันแปลก
มีอะไรผิดปกติมีกระสอบโผล่ขึ้นมาจากดิน
ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปขุดดูก็เลยรู้ว่ามีศพอยู่ตรงนั้นเนี่ย

เมื่อวานนี้ก็เลยจับตัวผู้ก่อเหตุก็คือพ่อแท้ได้
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้มีคนมาถามเรื่องนี้เยอะมากเลย
ก็ตกใจเหมือนกันนะที่พ่อฆ่าลูกเพราะแย่งเมียลูกอะ
คือเพื่อนบ้านบอกว่าจริงแล้วพ่อลูกคู่นี้ก็เป็นคนดีนะคะ
ทุกคนพูดจาดีขยันทำงานสงสารผู้เสียชีวิตมาก
ที่แบบโอ้โหพ่อแท้ฆ่าค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าทรมานขนาดไหน
ทำไปบ้านได้กันนั่นปะนั้น นี่ดวงเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาเลยก็ด้วยไรเรื่องนั้นเลยบือทำลูกได้คือฮัก
ด้านนายจำนงเพื่อนข้างห้องก็บอกว่าช่วงหลังๆมานี้ นายอรุณกลับไปจังหวัดพัทลุงเมื่อสัปดาห์ก่อนโทรศัพท์มาหา
บอกว่าฝากดูแลนกให้หน่อยนะสามตัวมีนกเขานกกวักนกเป็ดน้ำ
ตอนนั้นก็ไม่ได้ดูมีพิรุธอะไรเลยค่ะ
คือมีชาวบ้านที่เขาเป็นพยานเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะที่
ฟังดูแล้วก็แบบ เขาบอกว่าตัวนายอรุณอะ ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกสะใภ้ก็คือคนนี้นะคะ เพราะเห็นลูกสะใภ้กำลังให้นมลูก แล้วเกิดอารมณ์เนี่ยค่ะ โอ้โห ครับ อืม
ด้านนายประสิทธิ์พ่อเลี้ยงของผู้เสียชีวิตบอกว่าตัวเองก็เลี้ยงดูผู้เสียชีวิตมาตั้งแต่เด็กจนสิบหกรักเหมือนลูกแท้ๆ สี่ห้าวันก่อนพบศพตอนนอนอยู่นะรู้สึกแปลกๆเหมือนกันรู้สึกร้อนกระสับกระส่ายเหมือนมีอะไรมากวนใจจนมีคนไปเจอศพอะค่ะแล้วก็มาแจ้งกับครอบครัวให้ไปดูศพอะค่ะ เนี่ยค่ะพ่อเองก็ขับรถกระบะไปญาติฝั่งผู้ก่อเหตุก็นั่งกระบะไปด้วย เหมือนกับเหยียบคันเร่งเท่าไหร่ล้อก็ไม่หมุนก็เลยแอบนึกในใจ
บอกลูกเลี้ยงว่าพ่อกำลังจะไปหานะพ่อกำลังไปนี่นะคะ พอพูดแบบนี้รถก็ออกตัวได้เลยอะคาดว่าลูกเลี้ยงคงไม่อยากให้ญาติฝั่งพ่อนั่งรถไปด้วยค่ะ
มันไม่วิ่งเลยนะมันออกตัวไม่ได้นะทั้งที่รถมีปัญ
ไม่มีปัญหาอะไรนะเครื่องติด ใส่เกียร์ได้ แล้วก็แต่ล้อมันไม่หมุน ยืมรถเขาคนอื่นก็ไม่ได้อีก ก็ก็ให้ให้ให้ อ่าญาติฝ่ายพ่อมันน่ะลงจากรถ ลงจากรถไปสองคน แล้ว ทีนี้พ่อก็ไอืม ป ก็ทั้งวันเมื่อวานไม่มีอุปสรรคอะไรเลยทีนี้รถคันเดิมนั่นแหละ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานายอรุณผู้ก่อเหตุข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพนะคะ

แล้วจากการตรวจสอบประวัติพบว่าเคยถูกจับมาแล้วตั้งสองครั้งนะคะ
ทั้งคดียาเสพติดและคดีพยายามฆ่าพรุ่งนี้จะส่งตัวไปฝากค้างที่ศาลสงขลาค่ะ